มีผู้ชายคนหนึ่งหลอกผู้หญิงบอกคุณทำเงินตก
มาดูดิมาดูเนี่ยกูทำเงินตกเนี้ยมาดู
คุณเดินตามผมมานะครับปรากฏว่าพอรับตาปั๊บจับปุ๊บเลย

จับนมฮะเอ้าดูนะฮะ
มับเขาให้แล้วคุณผู้ชมฮะ
คือแม่ ผมว่าผู้ชายคนนี้อาจจะรู้มุมกล้อง

ก็เลยหลอกให้ผู้หญิงเดินหลบไปหน่อย

นั่นแหละครับตรงนั้นล่ะที่กระทำการอย่างที่ผมบอกไป
นี่ฮะช่วงเวลาสักสองทุ่มครึ่งของวันที่สิบเก้าเมษายน
ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดแยกสามถึงเจ็ด
เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
ผู้หญิงผู้เสียหายโพสต์ลงในทวิตเตอร์ฮะ

กำลังเดินกลับหอหลังจากแวะเข้าร้านขายของชำ
ก็มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาบอกว่า
เธอทำเงินตกที่หน้าร้านขายของชำ
จังหวะที่เรากำลังล้วงหาของว่าตกจริงหรือเปล่า

จากนี้นะครับยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนอื่นนะฮะ
บอกเออเคยเจอเหมือนกันลักษณะนี้เลยนะฮะ
บอกในทวิตบอกว่าโดนเหมือนกันเลยค่ะ

อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนกำลังลงมา
มีมอเตอร์ไซค์มาเทียบข้างจับหน้าอกเราเต็ม

วันนั้นใส่ชุดพละอันนี้อีกคนนะ

มีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมา
แล้วขับขึ้นบนฟุตบาทมาจับก้น
นี่ฮะล่าสุดทีมข่าวติดต่อไปที่ผู้หญิงผู้เสียหายในคลิปนะครับ
คือเธอก็ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์เธอกังวลเรื่องความปลอดภัยนะอันนี้เข้าใจฮะ
ขณะที่ตำรวจสนบางพลัดเจ้าของท้องที่เนี่ยระบุว่า
ผู้หญิงผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วนะเธอสติดีมาก
ร้องตะโกนจนคนร้ายตกใจหนีไป
แต่เธอแม่สติดีจริงเพราะอะไรรู้ไหม

กไก่ดเด็กสามศูนย์สามสองกรุงเทพมหานคร

ถ้าเป็นป้ายทะเบียนจริงก็เดี๋ยวตำรวจจะตามตัวมาสอบสวนนะฮะ
แล้วจะเชิญผู้เสียหายมาชี้ตัวว่าใช่หมอนี่หรือเปล่า

ภัยสังคมบางคนก็บอกว่าโรคจิตหรือเปล่านะคะ